ความขัดแย้งเรื่อง อ๋อ สุภางค์ศิริเดชจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะคะ

สุภางศิริเดช จากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ โอเคว่า
ถามเรื่องปัญหาพระนะคะ ที่ท่านนายกมีแนวคิดจะให้ดีเบต เห็นว่า มีการ เห็นไหม

ไม่ผิด หรอกค่ะ เพราะเมื่อกี้ แจ้งประเด็นแล้ว คำถามครับ
คำถามแรกคืออะไรไม่ใช่ผมคิดเองผมยังไม่รู้เลยทำว่าคุณจะถามอะไร
ผมคิดของผมเองอะ แล้วก็ตรงกับที่เขาพูด

แต่เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการต่อไปนะเพราะปัญหานี้มันไม่ได้เกิดวันนี้
มันเกิดมานานแล้วมันเกิดด้วยการทำให้ปัญหามันล่วงเลยมายาวนาน
พอถึงวันนี้ก็ต้องมา ตัดสินนะ
เอาแพ้ชนะเอากฎหมายมาว่ากัน

ก็คือว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอ้างกฎหมาย
อีกฝ่ายหนึ่งก็อ้างกฎหมายแล้วรัฐบาลจะทำยังไง
ในเมื่อมีกฎหมายทั้งสองทั้งสองทางนั่นแหละ
ก็อยากให้คนไทยเนี่ยทบทวนดูซิว่าการใช้กฎหมายมา ต่อสู้กัน

อะจบ ไปสองถามมา
สรทันจากทีวียี่สิบสี่ครับ สรทันเหมพิวัฒน์จากทีวียี่สิบสี่ครับ หืม โอเค

ไม่ใช่ผมก็พูดไปบอกให้มาพูดคุยกัน

แต่ผมเห็นแล้วว่าเขาก็ทำกันมาตลอดอยู่แล้วล่ะ
จริงท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์ท่านก็ทำอยู่

เขามีนี่เขารับฟังเขาเห็นอยู่แล้วจะมีดีเบตอะไรกัน

ต่อให้เขียนวินิสมาหลายังไงมันจะเป็น เอ่อไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตาม
มีปัญหาหมดอะเพราะคนไม่รับกฎหมาย ไปทบทวนในคนเหล่านั้นดูสิ
นะถ้าถ้าทุกคนจะเดินหน้าประเทศกันให้ได้ไปสู่ความมั่นคงปลอดภัยในวันหน้า
มีการพัฒนาที่ยั่งยืน ถ้าทุกคนร่วมมือกันนะ
แล้วก็อยู่ภายใต้กฎหมายไม่ต้องเขียนอะไรใหม่เลยก็อยู่ได้
วันนี้กฎหมายเดิมอยู่กันได้ไหมล่ะ เขียนใหม่แล้วจะอยู่ได้ไหม
นั่นแหละคือคำถามของผมถามเขากลับไปดีเบตกับผมมาแบบนี้
ไม่ต้องดีเบตกับใครอะ ถ้าไอ้คนที่คัดค้านอยู่วันนี้มาดีเบตกับผมนี่
แล้วแต่ผมเป็นรัฐบาลแล้วผมก็เป็นไทยพุทธ
แต่ผมก็ต้องดูแลศาสนาอื่นด้วย
เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ไม่ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติล่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ายังมีปัญหาอยู่มันก็แต่งตั้งไม่ได้อยู่ดี
เพราะว่าผมคงไม่เอาความขัดแย้งขึ้นมาให้มันให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
นี่คือกฎหมายนะ ว่าผมจะต้องทำโน่นทำนี่
ผมรู้ดีกฎหมายผมหน้าที่ของผมรู้
คนอื่นรู้จักหน้าที่ตัวเองบ้างไหมแล้ว ใช่ไหม

และอีกฝ่ายก็อ้างกรณีการกระทำความผิดอะไรเยอะแยะหมดอะ

แล้วจะจบได้ไงไปถามคนเข้ามาจะทำไง
ท่านนายกคะแล้วท่านนายกจะถือโอกาสนี้ใช้ในการแก้กฎหมาย
ไม่ให้พระสงฆ์ถือครองทรัพย์สินที่มีค่าไห มคะ Yok.

คุณเคยพูดให้เขาเข้าใจที่ผมจะทำไหม

ผมเคยถามบอกคุณไปอธิบายที่ว่าคุณต้องแก้อย่างนี้อย่างนั้นได้ไหมอย่าง

แล้วคุณจะให้ผมออกออกกฎหมายอย่างเดียว

กลับไปฟังคำตอบข้อที่หนึ่งใหม่แล้วกัน
ถ้าสงสัยถ้ามันเขียนให้มันทะเลาะอีกไม่ได้
ไปเอาคำตอบข้อหนึ่งไปเขียนให้มันทะเลาะกันอีก
ท่านนายกคะการเดินทางไปต่างประเทศครั้งนี้

วันนี้เนี่ยเขาสนใจสถานการณ์หรือ
เหตุการณ์ในบ้านเมืองเราอย่างที่เป็นข่าว

ที่เหมือนกับว่าพ ยายาม กดดันบ้าน Encourage เหรอNo.
เมื่อประเทศไทย อะไรตรงนี้ มันเรื่องจริงหรือเปล่า? ใครเขากดดัน

หมายถึงท่านนายกเนี่ยได้ไปสัมผัสกับตัวเอง

อาเซียนเป็นเป็นภูมิภาคที่สำคัญในโลกใบนี้

นะ หลายเรื่องมีความก้าวหน้าตามลำดับทุกเรื่องไป

ในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าลงทุน
ผมเห็นเขาคุยดีทั้งนั้น
ประธานาธิบดีโอบามาเขาก็ให้กำลังใจในการที่เราจะ

ไม่ได้มากดดันต้องต้องทำเร็วเดี๋ยวนี้จะถูกลงโทษ

มีแต่คนไทยเนี่ยพยายามให้เป็นอย่างนั้นอยู่

เราก็เคารพในกฎิกาสากล การประชาธิปไตยเราก็มีขั้นตอนของเรา
แล้วทำไมต้องกดดันกันเองหรือไง
ผมไม่เห็นเขารังเกียจงอนอะไรผมนี่เขาก็อาจจะต้องเสียใจหน่อย
เพราะบางคนเขาบอกว่าคงไม่ได้จับมือเขาก็จับผมแน่นดี
มารยาทเขามีมารยาทเข้าใจป่ะ เออ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่า อาเซียนก็แสดงความเข้มแข็ง
รวมกลุ่มกันได้ มีมติชัดเจนในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง
มีความเห็นชอบเห็นพ้องต้องกัน ทั้งหมดก็คือต้องการ
ต้องมีการพูดคุยเจรจาหาข้อยุติทางด้วยสันติวิธีอะไรเหล่านี้
นะผมคิดว่าอย่าไปตั้งประเด็นว่ากับคนโน้นคนนี้เขาชอบไม่ชอบเรา
ธรรมดานะเขาเป็นประเทศประเทศประชาธิปไตยเขาคงมา
ชมเชยผมไม่ได้อยู่แล้วแต่เขาดูว่าผมทำอะไรอยู่
นั่นแหละคือสิ่งที่เขาดูอยู่ แต่เราก็พวกเราบางคนก็พยายามที่จะ
พูดในสิ่งที่ไม่ดีให้เขาได้ยินนั่นแหละนั่นแหละมันทำลายตัวเอง
ทำลายชาติ ไม่อยากจะว่า อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการไป พูดคุย
ก็ไม่ใช่อย่างอย่างบางบางบางคนก็วิจารณ์นี่โน่นไปนะ
เข้าข้างนี้เข้าข้างโน้นอะไรไปเรื่อยเปื่อย วันนี้รัฐบาลเดินทุกอัน
รัฐบาลมันต้องเดินเดินเศรษฐกิจการเมืองเป็นอิสระ
ในโลกใบนี้อยู่คนเดียวได้ไหม วันนี้เป็นการประชุมร่วมสหรัฐ
กับอาเซียนครั้งที่หนึ่งสิบประเทศ เดี๋ยวก็ต้องมีการประชุม
ต่อไปก็ต้องไปประชุมอาเซียนกับอินเดีย อาเซียนรัสเซีย
แล้วไง แล้วเราอยู่ข้างไหนเนี่ย แบ่งข้างกันจนไม่ไม่รู้อะ
ไม่ลืมหูลืมตาหรอกแบ่งกันทั้งในประเทศ
ต่างประเทศก็จะไปแบ่งเขาอีก แล้วมันจะอยู่ได้ไหมโลกใบเนี้ย